ข่าวต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เห็นหลังคาห้องน้ำอยู่ไกลแล้ว
ที่ว่างที่จะจอดได้นะ

แล้วลงไปในกล้องวงจรปิดเห็นหน้าเราชัดเจนนะ

หรูกว่ารถผมหลายเท่านัก
ไปจอดในที่จอดคนพิการเนี่ยนะครับ

นี่ถ้าไม่บอกมาในบทผมไม่รู้จักหรอกว่า

เนี่ยฮะ ลงมา

ค่อยเปิดเลื่อนลางเหล็กออกไป

ของท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิฮะ

เป็นที่จอดสำหรับคนพิการ
ตอนแรกข่าวนี้ผมก็แบบแบ่งใจนะ

เปล่าอาจจะต้องแบบต้องจอดแล้วไม่จอด

รถคันนี้จอดอยู่ที่นี่มาสองวันแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็เอาหนังสือมาแปะแจ้งอยู่
หน้ากระจกว่าท่านได้ละเมิด
จอดรถในที่จอดรถคนพิการ

ตอนที่ชายคนนี้มาจอดรถตรงที่จอดของคนพิการนะ
เจ้าหน้าที่พยายามไม่ให้จอดแล้วนะครับ

เดินไปหน้าตาเฉยในข่าวบอกแบบนั้น

รถหรูลักษณะแบบนี้

ที่จอดรถคนพิการโดยไม่สนใจอะไร

เคยได้รับการร้องเรียนมาแล้วหลายครั้ง

แล้วก็ถือว่าไม่ได้สะทกสถานกระเป๋าของ คนที่เขามาจอดรถหรอกนะฮะ
ก็แบบนี้เนี่ยเขาก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์
ออกสู่สังคมนะครับเพื่อให้คนที่เอารถไปจอดในที่คนพิการแบบนี้
ต่อให้ไม่มีคนพิการมาจอดนะครับก็ ขอให้มีจิตสำนึกต่อสังคมฮะ ค่ะ
คือตรงนี้มันอยู่ใกล้ทางเชื่อมที่ไปอาคารผู้โดยสาร
แล้วก็ใกล้กับลีฟต์ในการที่จะเอากระเป๋าขึ้นไปไง
เขาคงจะแบบถือโอกาสนั่นแหละจอดเลย